มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
และแน่นอนตามคำรอคอยเรามาร่วมเช็คดวงชะตาไปกับมูขั้นเทพ
ขอต้อนรับมูขั้นเทพครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศฮะ

ถึงอาจารย์เลย เชิญครับเชิญครับ
เอาละครับอาจารย์ครับกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ

อยากให้อาจารย์เนี่ยนะให้กำลังใจคุณผู้ชมหน่อย
อยากรู้เรื่องดีๆว่าราศีไหนดวงดีด้านไหนบ้างนะฮะ

เรามาเริ่มกันที่ราศีดวงเมืองของเราเลยดีกว่า

ราศีเมษตลอดนี้พฤศจิกายนแล้วเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้ว อืม
ราศีเมษ ผ่านมาเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้จะมีอะไรเด่น

ราศีเมษตั้งแต่ตุลาคมจะมีเรื่องผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้าราศีเมษที่เป็นแฟนรายการมูไนท์เนี่ย

จะมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

คือจะมีโอกาสในงานใหม่ที่เป็นการเริ่มต้น
แล้วอย่าลังเลลุยในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
และไม่ใช่การหลอกลวงดูแล้วไม่ได้หลอกลวง

แล้วก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่

เด่นเลยส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นจังหวะที่ดีอืม
เพราะฉะนั้นค่อยดูนะ ว่าดวงเมืองกับดวงคนมันสัมพันธ์กัน
จะมีเรื่องที่เป็นมงคลเกิดขึ้นในแผ่นดินมากมาย

เพราะฉะนั้นราศีเมษสิ้นปีคุณอย่ามัวจะไปท้อแท้อยู่

คุณอยู่ในแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์

ในขณะนี้แผ่นดินเรากำลังเป็นแผ่นดินใหม่
ที่เป็นมงคลในวาระแห่งการเฉลิมฉลอง

เพราะฉะนั้นแปลว่านี่คือโอกาสและความหวัง
ชาวราศีเมษจึงอย่าขาดกำลังใจ
อย่าขาดความหวังแล้วก็ลงมือทำ
งานที่ทำอยู่จะเกิดปฏิหาร

คือราศี พฤษภเมถุน

ราศีพฤศพเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า

ลืมตาอ้าปากได้
ที่ห่างเหินกลับมาใกล้ชิดสนิทสนมมีโอกาสลงเอยสมหวังในความรัก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฟันธง แปลว่าคนเกิดราศีพฤษภตั้งตัวได้
ครับ รวย อะไรที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ไม่ดีจะดีเกือบดีปีสองร้อยหกสิบสอง
ส่งท้ายปีเก่าปีหกหนึ่งต่อปีสองพันหกสิบสองรวยตั้งหลักตั้งตัวได้ฟันธง
นี่ไงเมถุน ราศีมิถุนเนี่ย ดาวเสาเล็งชะตาอยู่ แล้วก็ราหูก็กำลังจะเข้ามาสู่เรือนการเงิน
เราไม่พูดถึงเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจะต้องระวังสองเรื่อง
ก็คือหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักและครอบครัวหุ้นส่วนและความสัมพันธ์
ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินแต่ พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว
ราหูจะมาทับเรือนชะตาเกิดจะกลับจากร้ายกลายเป็นดี

เสาเล็งดวงชะตาอยู่ อ่า แล้วพอ ราหูยกมาทับ ราหูกับเสาก็จะจะเอกัน พิคว นั่นแน่ เออเออเออ อ๋ออ๋อ เออ
ณโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คง
เป็นไง ราศีกรกฎในขณะที่ราหูทับเรือนชะตามาหนึ่งปีครึ่ง อะกรกฎฮะ

ประกอบกับดาวพฤษฎีก็โคจรแล้วทำมุมดีต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาจนถึงตุลาคม
หลังตุลาคมมาเนี่ยดีขึ้นมาต่อเนื่อง
แปลว่าจากนี้จะมีแต่เรื่องดี
และใครก็ตามทีที่เกิดราศีกรกฎ
ถ้ามันร้ายมันตายมันเจ็บมันป่วยสูญเสียเลิกลามันจบไปแล้ว

คือถ้ามันเกิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณก่อนกลางปีที่ผ่านมาแล้ว

บางเรื่องบางอย่างเราอยู่กับมันจนคุ้น

คือตอนที่ราหูเข้าราศีกรกฎนะผมเป็นคนทักพี่หนุ่มเองว่า

ดวงชะตาราหูทัพนะต้องป่วยต้องเจ็บต้องตาย

คุณหนุ่มดวงชะตาราศีกรกฎคุณหนุ่มมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายบริษัท
เริ่มต้นใหม่ชุดใหม่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่าง

คือมายาคือบันเทิงจะรุ่งโรดขึ้น

ทุกอย่างเป๊ะหมดเลย เป๊ะหมดเลยอันนี้เรื่องจริง
ที่ผ่านมาคุณหนุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่จริง

เหนื่อยมาก แล้วบางเรื่องเหมือนจะได้เงินไม่คุ้ม

มันคือความสามารถมันคือความถนัด
แล้วเราก็อายุยังอยู่ในกำลังที่จะทำได้

พอหลังจากผ่านพ้นเข้ากุมภาพันธ์

เมื่อลาหูเปลี่ยนคนยุคเก่าทั้งหมด

เขาก็ต้องหลุดไป

ก็เป็นตัวแทนทันทีที่จะรุ่งโรด

เราผ่านไปแล้วสี่ราศี
มาอีกครับตอนนี้เรายังเหลือ
สิงกันตุล

เวลานี้เนี่ยเป็นเวลาของชาวราศีสิงศ์ที่กำลังเริ่มต้นในหลายอย่าง
เพราะว่าหลังจากตุลาคมคืออย่างนี้ก่อนหน้านี้มาหนึ่งปี
คือก่อนตุลาคมดาวพระรหัสบดีโยกหน้าชาวราศีสิงศ
ส่งผลให้อะไรจะดีก็ยังไม่ดีเห็นอยู่ข้างหน้าคว้าไม่ได้

หวังก็ไม่เป็นไป มันเหมือนกับพลิกล็อกเปลี่ยนแปลงไม่ลงล็อกในหลายอย่าง อุ้ยอุ้ย
ความรักก็เหมือนจะคอนโทรได้แต่บางทีเราก็ต้องมาเจ็บใจเพราะหลงมัน

ที่ราศีสิงศ์มันเกี่ยวอะไรกับคุณมดดำ เขาสิงเขาสิง
พอหลังจากเข้าวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ถ้ารู้ล่วงหน้าก็ตั้ง ตัวได้อืม
สิ่งต่างจะเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นเจ้าพญานางพญาหรืออะไรก็จะเป็นไป
เพราะเหตุผลว่าดาวพระราชดียกเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นสี่กับดวงชะตา
สิงห์นับหนึ่งกันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่
ดาวพฤษฎีเข้าสู่ราศีพิจิกในหกตุลาคมและอยู่ไป หนึ่งปีเออ
เป็นสี่กับดวงชะตามีเกณฑ์ทาง โหราศาสตร์เก่าไว้ว่า อืม ฮะ
อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จาก
เจริญยิ่งยศนา จะมียศมีตำแหน่งหน้าที่การเงินคนจะมาสยบอยู่แทบเท้า โอเค

ราศีกันเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะ คือชาวราศีกันอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะ
คือชาวราศีกันเนี่ย มันเจอเหตุเพศภัยเมื่อประมาณสี่ปีที่ผ่านมา
ด้วยว่าราหูทัพชะตาและลาหูทัพชะตาเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนกับคุณหนุ่มกัญชัยที่อยู่ราศีกรกฎหรือท่านผู้ชมที่อยู่ราศีกรกฎนะ
เพราะราศีกันมีดาวประจำตัวคือดาวพุทธ เออ
พุทธกับราหูเป็นมิตรหรือศัตรูต่อกัน

ทิตย์เป็นมิตรกับครูจันโฉมตูพุทธดงเยาจันกับพุทธมิตรนะ
อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันตภัณฑ์วิวาทลาหูพุธกับอังคารไม่ถูกกัน
คนเกิดราศีกันมีดาวพุทธเป็นดาวประจำตัว

แต่คุณหนุ่มกัญชัยอยู่ราศีกรกฎถูกราหูมาทับ
เจ้าเรือนชะตาของราศีกรกฎคือพระจันทร์
ลาหูกับจันทร์เนี่ยเป็นคู่สมพล

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันที่ผ่านมาจึงร้ายด้วยเหตุอย่างนี้

เพราะฉะนั้น เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา

แปลว่าหลายคนที่เกิดราศีกันอาจารย์เชื่อว่าดีแล้ว

เพราะคุณบ่มีไกด์
กุศลเก่าไม่เคยสร้าง

มันจึงไม่มีอะไรมาเกื้อกูลหนุนเนื่อง

เวลานี้เป็นเวลาที่ชาวราศีกัน

จะเป็นเวลาที่เกือบจะดีแต่ยังไม่ดี
เหมือนชาวราศีสิงศ์เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา

แต่พอเข้าเดือนตุลาคมปีสองพัน

ดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา

สมปรารถนา เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีตุลในรอบ สิบสอง ปี
เพราะงั้นแล้วก็เหลือพิจิกธนูมังกรกุมเอาสี่ราศีนี้เลย พิจิก
ดวงชะตาตอนนี้ถูกดาวพระพฤหัสบดีโคจรทัพราศี
แปลว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นสำเร็จสมปรารถนา ให้ติดตามดูพี่ม้าออนภา
ทำไม พี่เบิร์ดทงชัยนั้นหนาดวงชะตาจะเป็นอย่างไรเพราะสองคนนี้อยู่ราศี
พิจิกพิจิกมันมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงหลายอย่างแล้วถ้าย้อนไปดูในมุมตรงกันข้าม
คือราศีพฤศพพิจิกกับพฤศพตรงข้าม
ดูซิว่าหลังหกตุลาคมที่ผ่านมา

ในมุมตรงกันข้ามกับราศีพฤศพคือพิจิก

อ้วนขึ้นสมบูรณ์ภูมิสุขขึ้น
ก็หายป่วยเจ็บก็หายเจ็บ
มีโชคลาภมีเงินตาสำเร็จสมปรารถนา

เป็นเวลาที่ดีเป็นมงคลชัยของชาวราศีพิจิก

ต่อไปเราต่อกันที่ราศีธนู
ราศีธนูเนี่ยที่ผ่านมาหนึ่งปีเนี่ย
เซ็งทุกข์ถูกเตะโด่ง

เตะโด่งไปทำงานในแดนไกล
ในต่างประเทศในต่างที่ต่างถิ่น
หรืออยู่ในเมืองไทยแต่ไปที่นู่นทีที่นี่ที
เป็นพวกสับขาหลอกหรือสับขาเล่น

ชีวิตมันเหมือนกับหัวปั่นเวียนหัว
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
คนเกิดราศีธนูเนี่ยยังอยู่ในสภาพไม่แตกต่างจากเดิม
แต่ จะมีผู้ใหญ่เป็นแบล็ค
หนุนส่งเสริมให้สูงขึ้นมั่นคงขึ้น
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีธนู
ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่เกื้อกูล
หนุนส่งเสริมให้ชาวราศีธนูนั้นประสบความสำเร็จ

ดาวประจำตัวคือดาวเสาโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเอง
ก็แปลว่าตัว เองเป็นวินาศแก่ตัวเองในลำดับที่ผ่านมา ที่ผ่านมาอืม
และดาวพฤษฎีก็โคจรอยู่ในมุมที่
เบื่อหน่ายเซ็งแต่พอหกตุลาคมคึกคัก
มันมาตั้งแต่สิงหากัญญาและราศีมังกรเนี่ยคึกคัก
เพราะฉะนั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะมาถึง
จะเป็นเวลาที่ดีของชาวราศีมังกรคือ

คือจะมีโอกาสมามากมายแต่ก็ต้องทำด้วยตัวเอง

ราศีมังกรเป็นราศีที่มีดาวเสาเป็นดาวประจำตัว
จึงจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นตามตรวจสอบตามจับผิด

ตอนนี้จะเอาจะจับจะดูจะทำ

ลงมาลุยอีกครั้งหนึ่งจะมีความคึกคักอย่างนี้เกิดขึ้น

ถ้าเป็นอย่างนี้นะเข้าล็อกดี

ราศีกุมเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ดาวประจำตัวโคจรเป็นอริแก่ตัวเอง
ส่งผลให้ชาวราศีกุมไม่ลงล็อกไม่ลงตัว
เบื่อเซ็งกวนประสาทชาวบ้านกวนประสาทตัวเอง
อารมณ์แปรปวนเป็นไบโพล่ามีปัญหา
แต่พอหลังจากที่ดาวพฤษฎีโคจรเดินดีในเรือนการงาน
จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใหม่เงินทองเริ่มขยับขยื่น
เงินดีเงินดี แต่ตัวเองยังมีปัญหา ราศีกุมเนี่ยนะ
มีปัญหาตรงไบโพล่าไง ถูกต้อง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
แต่เงินดีงานดีและจะดีอย่างนี้ต่อไปตลอดปีสองร้อยหกสิบสองฟันทุ่ง
ราศีที่ผ่านจุดตายไปแล้วตั้งแต่ตุลาคมคือหกตุลาคมเนี่ยนะฮะ
หลังจากนี้ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง โอ้รู้ด้วยว่าผ่านจุดตาย
รู้ได้ยังไงอะ เพราะอะไรราศีมีนจนถึงเพิ่งผ่านจุดตายมา
ก็ดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับเรือนชะตาแล้วอาจารย์ไม่ใช่แค่ดูดวงว่า
คนเกิดราศีมีนนะมีทั้งพระทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และอยู่ราศีมีนที่ปรึกษาหาลือเนี่ยมาตลอด
ปีที่ผ่านมาชาวราศีมีนเจอผู้ใหญ่เป็นพิษ คนที่เคยรักไปมาหาสู่เมตตากลับให้โทษ มีปัญหา
และที่ผ่านมาหนึ่งปีอยู่ในจุดตายเพราะดาวพระฤหัสบดีเป็นมรณะจนถึงหกตุลาคมที่ผ่านมา
ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมีนจึงโคจรพ้นจุดตายดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเป็นเวลาแห่งการเกิดใหม่

แล้วจากนี้นะชาวราศีมีนนะขยันนะมันจะรวยลึกลับ มันจะรวยลึกลับคือดาวมุตยูเนี่ยโคจรในเรือนการเงินราศีเมษเรือนการเงินชาวราศีมีน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแปลว่าชาวราศีมีนมีโอกาสรวยมากกับจนมาก
เพราะฉะนั้นมันอยู่มีเส้นบางกั้นไว้แค่นั้นเอง ถูกต้องถ้าบ้านนี้เดือดมีจังหวะอะไรทำลงตัวเจอในสิ่งที่ใช่
ชาวราศีมีนไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมจะน้อมนำทำให้ร่ำรวยเกิดอัศจรรย์ปาฏิหาริย์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้เป็นต้นไป
นี่ไงอ้าวโอเคก็เรียกว่าครบหมดนะ
รับทั้งสิบสองราศีกับมูขั้นเทพจริง
นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณ
วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วผมมูตัวพ่อมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ
พบกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับกับรายการมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรู
ไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้า หรือลึกลับถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์